เพราะว่าที่นั่นนะคะเขามีการแห่แห่พญายม
แห่มาทำอะไรคุณชนะรีบไปเลยค่ะ
ปกติเคยเห็นแต่แห่พญานาคแห่พระอะไรแบบนี้นะ
ค่ะคราวนี้แห่พญายมค่ะว่ากันว่านี่เป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกที่สืบทอดกันมายาวนาน
ในช่วงวันไหลสงกรานชาวบางพระจังหวัดชนบุรีค่ะ

วันไหลไงที่ชนบุรีเขาก็โด่งดัง
หลายคนนึกถึงแต่เรื่องของการเล่นน้ำสงการอย่างเดียว
ถ้าไปไหลไหลต่อที่ชนบุรี
นี่อย่าเพิ่งจะไปไหลไปเล่นน้ำอย่างเดียว

เขาจัดที่บริเวณคอเขาบางพระนะ
อยู่หมู่สี่ตะบนบางพระอำเภอศรีราชาชนบุรี

มีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลตะมนต์บางพระ

มากันเยอะเลยรวมถึงพญายมก็มาด้วย
เขาเนี่ยบอกเลยว่าจะต้องมีการแห่พญายมขึ้นรถแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
ไม่ใช่แค่แห่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นนะคะ
ขบวนแห่ก็มีประชาชนจากชุมชนต่าง
รวมถึงหน่วยงานเอกชนนี่แหละค่ะมาร่วมกัน
แล้วก็ตกแต่งขบวนรถอย่างสวยงาม
ซึ่งในครั้งนี้ก็มีการแห่ขบวนมาถึงยี่สิบเก้าคันเลยทีเดียว
งานนี้นะคะประชาชนบอกว่าพร้อมใจกันมา
ต่อให้เดินไกลกว่าสองกิโลเมตรก็ไม่มีปัญหา

บ่อย่านบ่อกลัวบ่อเกรงแดดร้อนเลย

ไหลกันไปสนุกสนานเลยทีเดียว
นี่ถ้าคนเปรียบเหมือนต้นไม้แล้วก็ต้นกงต้นกล้า ค่ะ

ได้รับน้ำชุ่มฉ่ำนะ
นี่แหละคุณผู้ชมว่ากันว่าเป็นประเพณีที่จัดสืบทอดกันมายาวนาน

แต่บางทีเรื่องของพญายมทำให้เรานึกถึงเรื่องของความตายไง

อย่างผมเดินผ่านเพื่อนร่วมงานในนี้

หน้าตาอาจจะดูสดใสทำไมกลิ่นตัวเน่าจัง
โอ้โหอันนั้นไม่ได้เกี่ยวกับความเป็นความตาย

อาบแบบบางทีมันชุ่มแฉะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ช่วงนี้แดดร้อน มันก็มาเลย มันมาเลย